มาเจออีกหนึ่งสาวที่เป็นสาวสวยร่างเล็กบอบบาง
เจอกระแสดราม่าต้านมาเหมือนแรงลมเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยโดนไปแล้วเรื่องอะไรนะ

รากแหไปเยอะมากนะคะแล้วก็บอกเลยว่าอีกหนึ่งเรื่องก็โดนเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่ดีเรื่องนี้เขาบอกเลยว่าคนที่ไม่ถูกนินทาบนโลกนี้ไม่มีนะคะ
จากกรณีของพี่ตูนเนี่ยนะคะออกวิ่งหารายได้ช่วยเหลือโรงพยาบาล
ตัวแทบขาดขาเนี่ยก็เจ็บไปหลายรอบแต่ก็ยังต้องมาเจอกับดราม่าชาวเน็ตจากบางเพจนะคุณ
ว่าบางเพจไม่ใช่ทุกคนบอกว่าเป็นนักวิ่งจอมเรียรายเงิน
บางคนถึงขั้นเรียกพี่ตูนว่านักวิ่งขอทานก็มีแรงมากคือแรงไปนะ
บอกว่ามาขอเงินกับชาวบ้านหาเช้ากินค่ำตัวเองก็รวยจะตายอยู่แล้วนะฮะ
บางคนก็บอกว่าแหม่มันเกาไม่ถูกที่คันเนาะแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
หนักสุดเนี่ยถึงขนาดกล่าวว่าเอาเงินที่เรียรัยไปได้เนี่ย
บินไปดูบอลไปดูบอลอยู่ที่เมืองนอกใช้ชีวิตหรูหรา
จะทำมาวิ่งแบบเอาหน้าเอาตาว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ
เจอเข้าไปแบบนี้นะคะสาวข้างกายที่เหน็ดเหนื่อยปาดเหงื่อมาด้วยกัน
อย่างคุณก้อยรัชวินบอกเลยว่าเรื่องดราม่าแบบนี้ไม่ทำให้ตัวเองและพี่ตูนล้มเลิกที่จะทำความดีค่ะ

ถ้าเราคิดว่าเราจะทำความดีแต่เรากลัวว่าคนอื่นมองไม่ดีก็ว่าตะกะมันผิดอะ
ในเมื่อถ้าเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้ว่าเราทำเพื่ออะไร
แทนที่เราจะโฟกัสคำพูดคนระหว่างทางเราไปมองปลายทางที่มันมีความสุข
ว่าสิ่งที่เราทำมันได้ช่วยเหลือคนได้ช่วยชีวิตคนมันดีกว่าไหมอะ
ถ้าเราหยุดทำเพราะคำพูดคนใดคนนึงแค่คำพูดเดียวแล้วเราแล้วเราหยุดที่จะทำมันอะ
เออก็ว่ามันน่าเสียดายอะ
ยูนิเวิร์สลงหัวคุณก้อยทันที สิบห้า สิบหก นี้จะไปวิ่งที่ขอนแก่นนะคะ
แต่ใต้ความดราม่าค่ะคู่นี้ความหวานก็ยังมีให้เห็นนะคะนอกจากจะถือโอกาสไปฉลองวันคล้ายวันเกิดพี่ตูนที่สเปนกันแล้ว
ก้อยก็ยังทำเตอร์ไพรส์ซื้อเก้าอี้นวดไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ

วิ่งก็หนักด้วยนะคะก็ต้องใช้กันหน่อย
พี่ตูนถูกใจใช่ย่อยเลยล่ะค่ะ